ก็ มีพิธีทางศาสนาคริสต์นะคะ ได้ยินจะได้ยินหรือเปล่าไม่ทราบ
พิธีทางศาสนาคริสต์นะคะ แล้วก็มี อาจารย์สวด
หนึ่งรอบ แล้วก็อาจารย์ให้ร้องเพลง สองเพลง
แล้วก็อาจารย์กลับมาสวดอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำพิธีเอ่อ
ช่องเก็บอัฐิ เอ่อโถที่ใส่ ใส่อัฐน้องโมเนี่ย
สวยมากเลย แต่ว่าตอนนี้ปิดไปแล้วนะคะ
ด้วยรูปน้องโมก็ซึ่งสวยมากเดี๋ยวเชิญทุกคนขึ้นไปถ่ายรูปได้นะคะ
อืมคุณแม่เลือกเองทุกทุกอย่าง
คุณแม่เลือกเองหมดเลยค่ะ ก็ เป็นอันเรียบร้อยว่าน้องโมอยู่ตรงนี้นะคะ
ถ้าใครคิดถึงก็มาหาน้องโมได้ที่นี่ทุกวันถึงถึงสองทุ่มเลยทุกวัน นะคะ
เอาดอกไม้มา พวงมาลัยมาเล็กๆก็ได้ค่ะ
คุณแม่คิดถึงน้องก็จะมาตรงนี้ ค่ะ

เป็นคนกำหนดให้อะคุณแม่ยังจำไม่ได้เลย ยาวไปหน่อย

ภาพน้องโมเนี่ยจะอยู่คู่กับคุณพ่อ

อะไรอะเขาเรียกอะไรโถของตัวเอง

พอปิดผนึกแล้วเนี่ยนะคะ มันจะเหมือนรูปติดกัน

แบ่งให้คุณแม่แล้วก็แบ่งให้เบิร์ดด้วย เพราะเบิร์ดขอมา เบิร์ด เบิร์ดแอบเอาดอกไม้มาให้เมื่อวานแต่ไม่ยอมให้พวกเราเจอดูสิ เออแต่เดี๋ยวต้องเอากระดูกไปให้เขาละเพราะเขาขอมา
ทั้งหมดก็อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่นะคะอยู่ที่อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่เป็นโถใหญ่ แล้วก็โถเล็กก็เป็นของคุณแม่แล้วก็เดี๋ยวเป็นแบ่งให้ให้เบิร์ต อีกโถหนึ่งสามโถ สามส่วน สามส่วน มีมีทางญาติของฝั่งคุณพ่อมาด้วย
นี่ค่ะ เอ่อเดี๋ยวต้องแบ่งโถไม่พอ โถไม่ใช่เอามา

ได้ยินได้ยินคุณแม่ได้แบบมีการนึกถึงลูกหรือว่าตอนนั้นเราร่วมร้องเพลงด้วยไหมคะ ร้องค่ะ

ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีค่ะ วัน ได้บอกอะไรกับน้องบ้างคะวันนี้

ก็บอกว่าขอให้เขาอยู่บนสวรรค์

เพราะว่าน้องขึ้นไป
น้องตอนนี้น้องมีความสุขกว่าทุกคน ที่มีชีวิตอยู่ตอนนี้แล้ว
ก็ขอให้น้องมีความสุข แล้วก็มาเยี่ยมคุณแม่บ้าง
อยู่ที่โถนั่นแหละตอนนี้หัวใจคุณแม่ต้องไปอยู่ที่โถที่จะเอาไปไว้ที่บ้านเนี่ยแล้วก็เป็นกระดูกน้องโม
ที่ได้เห็นเห็นทั้งหมดร่างหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คือวันที่แต่งตัววันวันที่มีงานที่นี่ค่ะ ที่ห้องนี้ อืม
เมื่อวันเผานั่นแหละเห็นได้เห็นว่าน้องปกติ เหมือนเดิมสวยเหมือนเดิม
ไม่ได้เป็นคนอวบคนอ้วนอะไร ปกติสวยเหมือนเดิมค่ะ ก็ก็ดีเป็นภาพจำที่คุณแม่
เออเป็นภาพจำที่ดีแล้วอะ ไม่เหมือนแรกๆที่ ที่มีปัญหานะคะ
เป็นเป็นภาพจำที่สวยแล้ว คุณแม่ครับตอนนี้ถือว่าพิธีเกี่ยวกับเรื่องของการส่งน้องไปอยู่กับอ้อมกอดของพระเจ้านี่น่าจะเสร็จสิ้นหมดแล้ว การเดินหน้าทางคดีตอนนี้
เต็มที่ได้แล้วถูกไหมครับแม่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เต็มที่แล้วค่ะ คุณแม่ก็หมดห่วงไง ทำพิธีให้น้องนี่เสร็จเรียบร้อยละ
คุณแม่หมดห่วงละ ก็คือพอหมดห่วงตรงนี้ก็จะให้ความร่วมมือกับทีมราคาทนายแล้วก็ทนาย
ท่านท่านสสค่ะทีมทีมท่านสสนะคะสสเต้ ได้เต็มที่แล้วค่ะ